ใครก็รักค่ะคุณชนะของของใครของใครก็หวงแม่ค้า
ส้มตำจังหวัดพังงาเจอคนขับรถเก๋งมาแบบนี้ค่ะแล้ว
ก็มาขโมยต้นไม้ของเธอต้นบอนสีสุดรักสุดหวงขโมยไป
เลย อะคุณดูภาพเลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู
ด้วยดูสิขับรถเก่งมานะแต่มาขโมยของเขาอะค่ะคุณ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านบ้านเอ่อร้านส้มตำบ้าน
ย่านะคะอยู่ถนนเจริญราษฎร์ตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพัง
งา คือคุณดูนะคะช่วงเวลาประมาณตีสี่เนาะตีสี่
สิบแปด นะจากกล้องวงจรปิดเกือบเกือบตีห้าแล้วเขา
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมามีรถเก๋งรถเก๋งคันหนึ่ง
เห็นป้ายทะเบียนด้วยคุณ รถเก๋งคันนี้หมายเลขทะเบียนก.
ไก่ลอลิงเก้าห้าเก้าหกภูเก็ต ขับมาจอดที่หน้าโอ้โห
ร้านแล้วยังไงเห็นไหม ผู้หญิงคนหนึ่งลงจากรถแล้วก็ นี่
เดินลงมาตรงไปที่หน้าร้านตำบ้านย่า ที่มีกระถางบอน น่ะ
สีไก่สุดเขาบอกว่าโอ้โหเป็นแบบ สุดรักสุดห่วง สุดรักสุดห่วง
ของเขา เลยนะ คะต้นไม้อีกมากมายก็ปลูกอยู่ตรงนั้น นั่นไง
คุณดูเอามองเห็นกันอยู่ ทีนี้หยิบกระถางบอนสีไป
หนึ่งกระถางแล้วก็ขึ้นรถขับหายไปเลย คือยกไปเออ
กระถางหนึ่งอะแล้วก็หายไปเลย หลังจากเกิดเห นั่นไง
เจ้าของร้านนางสาวปวีนาพรหมจันทร์ก็เล่าให้ฟัง
กระจายอยู่หน้าร้านซึ่งก็คือหน้าบ้านของเขา
นี่แหละคุณเนี่ยเนี่ยเขาหยิบให้ดูเลยแล้วเขาบอกว่าอ้าวปรากฏว่าต้นบอนสีไก่สุดสงวนราคาหลักพันเนี่ยหายไป
ครับ นั่นไง หนึ่งกระถาง พอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงรู้ว่าอ๋อ
โมยนั่นไงมีคนขับรถเก๋งเลยมาขโมยเอาขึ้นรถไปเลย
ก็คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเคยมาที่ร้าน
คือมาดูลาดเหลาเอาไว้ก่อนคุณแล้วก็ค่อยมาก่อเหตุทีหลัง
ซึ่งก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เขาบอกเคยมีชายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาขโมยบอนสีไปแล้วนะครั้งหนึ่ง

ตอนนั้นขโมยขี่มอไซค์มาขโมยไปละครั้งหนึ่งเดือน กันยาเออ

เพราะว่าญาติผู้ก่อเหตุไปติดตามเอากลับมาให้

แต่ลักษณะคนที่มาขโมยรอบนี้

เอาเป็นว่าครั้งนี้คุณพี่เขาแจ้งแล้วนะว่า
จะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แล้วรถของคุณเนี่ย ไม่รู้ล่ะรถเช่าหรืออะไรเนาะ อืมอืม
แต่ก็มันก็มีแผ่นป้ายทะเบียน

ว่าตำรวจน่าจะจับทางได้ว่าไปทางไหน